เมื่อวานหลังจากที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปถามทางวัดเขาว่าเออตกลงเงินทองต่างเนี่ยมันหายไปไหนอะไรยังไงบ้างไหม

แล้วพี่สันติจงราชเป็นคนที่ดูแลบัญชีของวัดเพ็ญญาติเป็นหนึ่งในสามคน
นะวัดเพ็ญญาติอยู่ที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ฮะ
บอกว่านี่ก่อนที่เขาจะศึกสองสามวันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพระกาโตะเนี่ยให้ไปเซ็นชื่อกันที่ธนาคารแล้วเบิกเงินไปหกแสนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีคนที่ดูแลบัญชีของวัดสามคน

ครั้งนี้ก็พี่เขากับกาโตะไปเซ็นกันสองคน
ก่อนจะศึกสองสามวัน ทีนี้คำถามก็คือเออเอาแล้วตกลงมันยังไงกันนะ ค่ะ
ไอ้หกแสนนั้นอยู่ที่ไหนค่ะนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยทางทิศกาโตะเองเนี่ยเขาก็ยอมรับที่

ยอมรับว่าใช่ เอาไปจริง
แต่เขาบอกว่าเขายืมเงินวัดเฉยเขามีเงินอยู่แล้วแต่ขอยืมก่อน
บอกว่าในช่วงที่มันมีวิกฤตชีวิตเนี่ยแล้วผมต้องใช้เงินใช้ทองเพื่อเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เนี่ย
แม่ผมเนี่ยมีเงินเก็บอยู่ฝากไว้กับญาติหกแสน
แต่มันเอามาไม่ทันมันหมุนไม่ทันอะถ้าตามภาษาชาวบ้านเขาบอกมันหมุนไม่ทันใช่ไหม
ยืมทางวัดก่อนแล้วก็เนี่ยคืนแล้วนะวันนี้ก็คืนแล้ว

แต่พอมันเป็นข่าววันนี้ก็เลยเอาไปคืน

คำถามตามมาเยอะนะว่าอ้าวตอนนั้นคุณเป็นพระ

ยิ่งถ้ามีตำแหน่งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดด้วยนะ
แต่ว่าทิศกาโตะเขาเขาก็ปฏิเสธมาตลอดว่าเขาไม่ได้เป็นรักษาการเจ้าวาดวัด
แต่ต่อให้ไม่เป็นรักษาการจ้าวาดวัดถ้าเป็นผู้ดูแลบัญชีวัด
จะบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่คุณไปเอาออกมาแล้ว

แล้วเอามาคืนตอนหลังแต่ความผิดมันสำเร็จแล้วหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยลองมาดูหน่อยว่า
ถ้านับเฉพาะกรณีของ ตองนะ
หญิงสาวที่ไปเสพเมถุนแล้วเขาต้องปราชิกแล้วก็มาเนี่ย
ชิงศึกก่อนแต่เรื่องปราชิกมายอมรับตอนหลังเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พระดอนที่เป็นพระคนกลางที่พยายามเคลียร์กับตองให้
พยายามเคลียร์กับนักข่าวให้เนี่ย
ตกลงแล้วได้เงินจากทางทิศกาโตะไปเท่าไหร่บ้าง
ตอนที่ยังบวชอยู่นะฮะ
เราพบว่ามีข้อมูลก็คือ ตอนที่ยังบวชอยู่นี่นะฮะ
พระกาโตะในตอนนั้นโอนเงินให้กับตองครั้งแรกยี่สิบเอ็ดมีนาคม

ครั้งที่สอง โอนให้อีกหนึ่งแสนบาท
ครั้งที่สาม โอนเมื่อสิบห้าเมษายนอีกหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แล้วก็ครั้งที่สี่ล่าสุดเนี่ย
คราวนี้เอาเงินสดให้พ่อบุญธรรมเอาไปให้
นี่นะฮะให้พ่อบุญธรรมเอาไปให้ที่ห้างแห่งหนึ่งแถวรังสิต
แล้วเงินที่เอามาที่เบิกจากธนาคารในวันนั้นเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะรวม
อยู่ในก้อนไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่า
ถ้ามันนับเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย กาโตะเนี่ยเขาโอนเงิน
กับตองเนี่ยรวมไปแล้วที่โอนกันไปโอนกันมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้เงินสดไปด้วยเนี่ยสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
บาทนะครับ ทั้งเรื่องให้ไปรักษาตัวเรื่องที่ว่าให้แล้วจะได้จบกันสักที
ไม่มาแฉอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้วยังมีอีกสามแสนนะ อย่างที่ทราบนะฮะ
อีกสามแสนอันนี้อันนี้ของของตองเขา ล่าสุดครั้งสุดท้ายคือเอาเงินสดให้พ่อบุญธรรมเอาไปให้ยี่สิบแปดเมษายนสามแสนบาท
ให้กับ หลวงพี่ดอนที่บอกว่าจะเป็นคนกลางให้เดี๋ยวเคลียร์กับนักข่าวในพื้นที่นครศรีธรรมราชให้
เขาจะได้ปิดข่าวเรื่องนี้อ่านี่ฮะให้หลวงพี่ดอนไปสามแสน แต่ ศึกซะก่อนก็เลยไม่ได้ให้นักข่าวแล้ว อืม
นักข่าวเขาไม่รับด้วย คือถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาประมาณ สองสามวันก่อนศึก เหมือนกับทางที่พี่สันติ
ที่เป็นหนึ่งในผู้ดูแลบัญชีของวัดเพ็ญญาติเนี่ยเขาบอกว่าพระกาโตะเนี่ยให้ไปเซ็นชื่อแล้วก็เบิกเงินหกแสนสองสามวันก่อนศึก
เขาศึกเมื่อสามสิบเมษายน สองสามวันก่อนศึกถ้าย้อนไปยี่สิบแปดเมษายนเอาเงินสดสามแสนไปให้ตองนะ
พันห้าร้อย บาท แล้วจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่าตัวของทิศกาโตะเนี่ย
เบิกเงินหกแสนเนี่ยนะ เขาเบิกเนี่ย ยี่สิบห้าเมษายนเนี่ยเบิกก่อนห้าแสนนะ
แสดงว่าห้าวันก่อนศึกนะ ยี่สิบห้าเมษาเนี่ยเบิกก่อนห้าแสน ยี่สิบเจ็ดเมษาไปเบิกอีกหนึ่งแสนรวมเป็นหกแสน ค่ะ
พี่สันติอาจจะแบบจำคลาดเคลื่อนเรื่องสองสามวันแต่เอาเป็นว่าเนี่ย
ช่วงเอาเป็นว่าก่อนบวชเนี่ยเขาไปเบิกเงินวัดหกแสนบาท อืม
แล้วบอกวันนี้จะคืน ใช่ค่ะคือทีเนี้ยค่ะ
ตัวทิศกาโตะแกก็ยอมรับนะคะว่าเบิกเงินของวัดออกมาจริง
แต่ทิศกาโตะเขาอ้างว่าเป็นการยืมเงินแล้วก็เป็นการแจ้งกับทางกรรมการวัดเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตอนที่ไปเบิกเงินก็มีหนึ่งในคนที่มีอำนาจในการเบิกถอนเงิน
ก็ไปเบิกมาด้วยกันก็คือพี่สันติอะหรือว่าเนี่ยช่างบ่าวเนี่ย
แต่เมื่อวานพี่สันติบอกว่าเขาบอกเขาจะเอาไปให้ค่าอะไรใช่ไหม บอกว่าที่วัดเนี่ยจะต้องมีการก่อสร้างอยู่หลายอย่าง
ไม่ได้บอกว่ายืมเงินเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าจะยืมเงินไปหมุนอะไรเนี่ย ใช่ค่ะ
คือพี่สันติบอกว่าแกไม่รู้ ว่าทิศกาโตะจะเบิกเงินไปทำอะไรตอนที่ยังเป็นพระอะนะ อืม
แต่พี่สันติแกก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าทางวัดเนี่ยก็มีการบูรณะส่อมแซมมีการก่อสร้างเยอะ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปก่อสร้างอะไรหรือเปล่าตอนนั้นแกไม่รู้จริง
ก็แต่บอกว่าตัวเองไปบอกเขาว่าจะเอาไปให้ค่าก่อสร้างไง ค่ะ
แต่วันนี้มาบอกว่าอ๋อยืมไปก่อนเพื่อจะเอาไปหมุนช่วงนั้นมีวิกฤตชีวิตแต่มัน
แล้วได้ใช้คำว่ายืมจริงหรือเปล่า ได้ใช้คำว่ายืมจริงหรือเปล่า พูดเขาพูดกับพี่หนุ่มกัญชัย
เขาบอกหมายถึงตอนที่บอกกับพี่สันติใช่ไหม
ได้บอกพี่สันติหรือเปล่าว่า พระจะยืม ใช่ได้บอกแล้วบอกว่ายืมก่อนนะ และเดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงมาคืนหรืออะไรก็ว่ากันไป
เพราะตอนนั้นพี่สันติอาจจะบอกไม่ให้ก็ได้ถ้ายืมอย่างนี้ไม่ได้หลวงพี่จะไปยืมได้ยังไง
นี่ก็คือไปถอนด้วยกันไปถอนด้วยกันแบบนี้ค่ะครับ
ก็คือดูแลกันสามคนที่จะสามารถถอนเงินบัญชีของวัดได้
แต่เวลาไปเซ็นเนี่ยก็เซ็นสองในสามนี้ คนที่เซ็นได้ก็เนี่ย ครับ
อดีตพระกาโตะ พี่สันติหรือว่าช่างเบาอีกคนนึงคือลุงโชคดีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ก็เลยโชคดีไปเลยวันนั้น ลุงโชคดีก็เลยไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับการถอนเงินของอดีตพระกาโตะ
ทีเนี้ยแกไม่อยู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แกไม่อยู่กันเลยโชคดี
กาโตะบอกว่าคือตัวเองมีเงินอยู่หกแสนบาทจริงมีอยู่แล้วนะ
เป็นเงินเก็บฝากไว้ที่ญาติไม่มีเวลาไปเอาก็เลยต้องขอยืมเงินวัดก่อน
และจะเอาเงินของตัวเองไปคืนก็เท่ากับว่าเงินนั้นเป็นเงินของตัวเอง
มันเท่าแบบนี้เหรอคะ มันได้ไหมท่านผู้ชมลองบอกหน่อยสิมันอย่างนี้มันได้ไหม
คือเอาจริงพี่หนุ่มก็ถามทิศกาโตะว่าแบบนี้มันเหมือนโกหกหรือเปล่า
เพราะพี่หนุ่มก็ถามแล้วถามอีกในรายการของพี่หนุ่มก่อนหน้านี้
ว่าเงินที่เอาไปให้ทั้งผู้หญิงทั้งจะเอาไปให้นักข่าวเนี่ยเงินของใคร อ่า
ทิศกาโตะก็คุยกับพี่หนุ่มในรายการสดอะวันนั้นยังบอกว่าเงินของตัวเองอยู่เลยอะ
แล้วพอวันนี้มาบอกว่ายืม ถ้ายืมจริงๆเจตนายืมจริงๆก็บอกกับพี่หนุ่มตั้งแต่วันแรกเลยสิว่า
ผมยืมเงินวัดมาก่อนครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตอนศึกมายังบอกเลยบอก
กับมีอีกหกแสนอยู่ที่ญาติ

เขาบอกเขามีเงินอยู่แล้วแต่ที่ต้องยืมวัดก่อน

พระคนกลาง อืม

เร่งรัดจะเอาเงินเพื่อเคลียร์ปัญหา

ว่าพระคนกลางเร่งรัดจะเอาเงิน
จะได้ไปเคลียร์เรื่องให้มันจบจบ อืม

ทั้งตั้งใจจะเอาไปเคลียร์กับนักข่าว

รวมแล้วเนี่ยมันกี่บาทกันแน่

รวมแล้วเจ็ดแสนกว่าบาท
เจ็ดแสนปลายเกือบแปดแสนนะคะ

เงินในบัญชีเหลือสี่พันจริง

ทีนี้ค่ะนายกสมาคมสื่อมวลชน
นครศรีธรรมราชนายยุทธนาแต่งวง

ให้ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช

ตรวจสอบเส้นทางการเงินของทิศกาโตะ
และพระผู้ใหญ่ที่เป็นพระคนกลางด้วยได้ไหม

แล้วพร้อมจะให้ปากคำกับตำรวจด้วยค่ะ

แต่พอวันนี้มันเป็นข่าวคืนเลยก็แล้วกัน อ่า นี่นะ

ใช้สถานที่วัดมังคลารามค่ะ

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ใหญ่บ้านโอ้โหหลายคนเลยมาเป็นพยาน แล้วบอกว่า
วันนี้เอาเงินมาให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ นายบำรุน จะเป็นคนเอาเงินนี้ เข้าบัญชีธนาคารของวัดเพ็ญญาติ

นี่เป็นรายละเอียดที่บอกว่าคืนเงิน

แล้วก็เขียนแจกแจงเอาไว้หมดเลย

แต่นี่คืองวดล่าสุดใช่ไหมหกแสนที่เขาเบิกไปอะ

ลืมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาสองสามปีที่กาโตะเขาบวชอยู่เนี่ย
เขาก็ดูแลบัญชีวัดเพ็ญญาตินะ
นี่ไงก็เลยนำมาซึ่งการร้องให้ตรวจสอบไงคะ
คือมันต้องตรวจสอบจริงนะคุณผู้ชม
คือถ้ากาโตะบอกว่าหกแสนนี่มันคือเงินเก่าเงินเก็บของผม

หนึ่งในคณะกรรมการบัญชีวัดเพ็ญญาติ
นายโชคดีลุงโชคดีที่โชคดีจริงแบบพี่อุ๋ยบอกอะ

ใช่ค่ะแกก็บอกว่าคือวัดเพ็ญญาติมีคนดูแลสามคนจริง

ก็ตัวคุณลุงเองนี่แหละแล้วก็นายสันติหรือช่างเบา

เบิกเงินวัดต้องมีคนร่วมเซ็นยืนยันอย่างน้อยสองคนขึ้นไปจริง

แต่ลุงโชคดีบอกว่าก็ไม่รู้นะว่าเขาไปเบิกเงินหกแสนอะไรกันตอนไหน
ล่าสุดทิศกาโตะติดต่อไปหาลุงโชคดีด้วยนะ

ก็ยอมรับว่าถอนเงินจากบัญชีวัดจริงหกแสนบาทเอาไปใช้ส่วนตัว

ก็จะให้ลุงโชคดีกับคนที่เกี่ยวข้องไปรับเงินและไปร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน

ใช่อยากให้ลุงโชคดีไปร่วมด้วยเป็นสักขีพยานให้หน่อย
นักข่าวก็ถาม ว่ายังไงล่ะเนี่ยลุงโชคดีแล้วจะต้องเอาเรื่องเอาราวแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับอดีตพระกาโตะหรือเปล่า
ลุงโชคดีบอกว่า ก็ไม่รู้นะลุงก็ไม่รู้กฎหมายอะไรหรอกเนาะ
ไม่รู้สิคืนเงินวัดแล้วมันจบกันหรือเปล่าล่ะ

มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่รู้สิที่ผ่านมาอดีตพระกาโตะก็ทำประโยชน์ให้วัดนะ
ไอ้เงินหกแสนก้อนนี้มันก็เหมือนกับเงินที่อดีตพระกาโตะหามาให้วัดด้วยซ้ำตอนสมัยเป็นพระ

คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดไม่มีกาโตะก็ไม่มีญาติโยมมาทำบุญจนวัดมีเงินหกแสนหรือจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย

มีความคิด แต่ไปเบิกกับอีกคนนึง เพราะว่าเออโอเคตังค์แกได้มาโอเค ซึ่งแกใจด้วย
ลุงลุงถือว่ามันเป็นการยืมถูกต้องไหม เออถูกต้องถูกต้องแกยืม

ลุงลุงไม่คิดจะแจ้งความหรืออะไร

เดี๋ยวยืมเลยก็จ่ายเลยแจ้งความก็อีกอะ
ลุงบอกจะแจ้งความทำไมเขายืม
ลุงคือถ้ายืมต้องที่เขาพูดกันอยู่เนี่ยคือ
ถ้ายืมลุงโชคดีหกแสนแล้วลุงให้เขายืมนะโอเคใช่

คือวัดนี่เป็นนิติบุคคลนะฮะใช่ไหม
คือมันเป็นบัญชีที่มันต้องมีการตรวจสอบของสำนักพุทธเขา
ว่าแต่ละวัดเนี่ยมีรายได้รายรับรายจ่ายแบบไหนอะไรยังไง

ละมั้งกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายหรืออะไรก็
ก็อาจจะอย่างนั้น แต่ไม่ได้หรอกลุงเนาะคือ
ของอย่างนี้มันต้องมีบรรทัศน์มันต้องมีสิ่งที่มันเป็นแบบอย่างกฎระเบียบต่างที่มันถูกต้องไง

ไม่งั้นพระทุกรูปยืมเงินวัดกันหมดเลยทำไงเนี่ย
อัตมาอยู่เนี่ยอัตมาหาเงินเข้าวัดได้ขนาดนี้เห็นไหม

ได้ไหม จะเอาอย่างนี้เหรอใช่ไหมท่านผู้ชมครับทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเปียดนะฮะ
นายกอบตในพื้นที่ก็คือนายกบำรุงยอดมณีบอกว่า
ช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาวันนี้เนี่ยทางกาโตะเนี่ยเขาโทรมาหา
บอกว่าจะขอคืนเงินที่เบิกเงินวัดไปใช้หกแสนบาท
หลังจากนั้นทางคณะกรรมการวัดก็มาปรึกษากันนะกับทางนายกอบต.
ทางนายกอบตบอกว่าถ้าเขาประสงค์จะคืนเงินให้กับวัด
ก็ถือว่ายังไงก็เป็นการดีนั่นแหละที่วัดเนี่ยจะได้เงินคืน
จากนั้นกาโตะเขาก็มากับคนอีกสี่ห้าคน เอาเงินมาคืน
ในช่วงหนึ่งของการคืนเงินเนี่ยลักษณะท่าทางของกาโตะ
ก็ดูไม่เครียดอะไรนะแล้วก็ยืนยันกับผู้ที่มาเป็นพยาน
มาเป็นคณะกรรมการเนี่ยว่าไม่มีเจตนาจะเอาเงินวัดไปใช้
แต่ช่วงนั้นมันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเอาเงินวัดไปก่อน
แล้วตั้งใจว่าจะเอามาคืนอยู่แล้ว ส่วนเงินหกแสนบาทนะครับ อืม
ทางนายกอบตกะเปียดก็คือคุณบำรุงเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ให้ก่อนในวันนี้นะเนื่องจาก
ไปเข้าแบงค์ไม่ทันค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
จะเอาเงินไปฝากแบงค์ในบัญชีของวัด
ยอดล่าสุดในบัญชีของวัดนะที่ไปดูมาเนี่ยมีเงินอยู่หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้า
สตางค์ นี่บัญชีของวัดเพ็ญญาติ แต่ถ้าดูย้อนไป ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยอันนี้มีจริงๆคือทางพระกาโตะในตอนนั้นเนี่ยไปเบิกออกมา ห้าแสน ยี่สิบเจ็ด เมษายนเบิกอีก หนึ่งแสน ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น ซึ่งทางคุณบำอืม รุงเนี่ยบอกว่าเมื่อทางกาโตะเอาเงินมาคืนแล้ว อันนี้ทางนายกอบต.กระเปียดเขาบอกนะ อ่า ก็ถือว่าไม่เป็นความผิด ค่ะ
แต่หลังจากนี้หากทางคณะกรรมการของวัดหรือว่ารักษาการเจ้าอาวาส หรือทางเจ้าอาวาสรูปใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ติดใจเอาความก็ไม่ต้องแจ้งความ แต่ในทางกฎหมายเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะมีความผิดที่ว่าเออความผิดสำเร็จแล้วหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทางนายกอบตบอก

แต่เขาบอกว่าตอนที่ก่อนก่อนที่เขาจะเอานะ
เขาบอกว่าขอยืมภายในห้าวันคืน
เขามองว่าถ้าคืนแล้วก็จบกันไป
แต่ว่าถ้าทางฝ่ายกฎหมายของสงฆ์หรือว่าของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง

ไปดูที่วัดกันหน่อยไหมล่ะคนเยอะเลยพี่อุ๋ย

ไปยืมเงินไปรอดูการคืนเงิน

ไปรอดูการคืนเงินกันเยอะเลยค่ะ

คือคนก็ไปกันเยอะแล้วก็ผู้สื่อข่าวบอกว่า

ขนทรัพย์สินอะไรของอดีตพระกาโตะ

ตู้เย็นพัดลมตู้ใส่ของ

ใช่ ใช่ถ้าเกิดเป็นของส่วนตัวไม่ใช่ของทางวัดก็เนี่ย แต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขานะ
หรือถ้าพระที่ศึกจะบริจาคอะไรให้กับวัด
อันนี้ทางวัดเขาก็เขาก็รับไว้ได้อยู่แล้ว

ใช่แล้วถามว่าเหลืออะไรอยู่บ้าง
ก็เหลือตู้โชว์กระจกเหลือพัดลมเหลือตลปัดเหลือเก้าอี้พลาสติก

มาใช้กุฏิต่อท่านจะได้เออเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไว้ใช้บ้าง
นี่เหลือพัดลมให้ตั้งเครื่องนึง

เหลืออยู่หน่อยหนึ่งตลปัดด้วยตู้โชว์ด้วยอืม
ทีมข่าวบอกว่าในห้องของอดีตพระกาโตะค่ะ

มีกล่องเซิร์ฟเวอร์แต่เปิดดูไม่ได้เพราะว่าถูกล็อกเอาไว้
อันนี้เราจำได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อดีตพระกาโตะปฏิเสธเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังบอกนักข่าวเลยว่าที่กุฏิยังมีกล้องวงจรปิดเลย
มีจอให้ดูแบบนี้ใครจะไปกล้าทำอะไรได้

ใช่เราก็เคยเห็นในภาพนี้แล้ว
อะไรจะมารับกลางค่ำกลางคืนไม่มีหรอก ค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้ากุฏิเนี่ยก็มีอยู่ตลอดแม่

ใช่ค่ะเห็นไหมอันนี้ภาพซ้ายมือคือภาพเก่าตอนที่ทีมข่าวของเราไปทำข่าวนะคะ
แต่เราก็ไม่รู้หรอกโอ้โหมันยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งกี่วันกี่วันเนี่ย
เขาไปดูเขื่อนกันวันไหนกี่รับอะไรกันยังไง
เราก็ มันไม่รู้วันไหนใช่ไหมมันอยู่ได้กี่วัน

ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยนะฮะ แล้วเงินในส่วนของสามแสนบาท
ทางกาโตะเนี่ยเขาให้กับพระรูปหนึ่งที่เป็นพระคนกลาง
ที่ชื่อหลวงพี่ดอนนะจะไปเคลียร์กับนักข่าวเพื่อปิดข่าวนี่
ทิศกาโตะนี่เขาเสื้อเขียวนะฮะนั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อันนี้เป็นภาพวันที่มาคืนเงินก็คือวันนี้
แต่ทีนี้ถ้าย้อนไปเรื่องเงินสามแสนที่ต้องการเคลียร์ต้องการปิดข่าว
แล้วหลวงพี่ดอนบอกเขาจะเป็นคนกลางในการคุยกับนักข่าวในพื้นที่นครศรีธรรมราชให้
ไปพาดพิงถึงชื่อของ นายภัยทูลอินทศิลาที่เป็นประธานศูนย์ข่าวนครยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อวานนี้คุณภัยทูลที่เป็นสื่อมวลชนท้องถิ่นที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ออกมาเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่มีข่าวว่าทางทิศกาโตะกับตองเนี่ยเป็นกระแสอะไรขึ้นมา
แล้วทาง พระดอนเนี่ยพระลูกวัดวังตะวันออกที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชที่ทางพระกาโตะในตอนนั้นเขานับถือเป็นอาจารย์เขาเคารพเนี่ยนะ
แล้วพระดอนเองเขาก็กว้างขวางในพื้นที่เนี่ยได้โทรมาหา ถามว่าเออทำไมถึง เปิดเผยเรื่องนี้ถึงเล่นข่าวเรื่องนี้ ค่ะ
มันกระทบกับศาสนานะแล้วยังไม่ได้มีการชี้ชัดเลยว่าใช่พระกาโตะหรือไม่อะไรยังไง
พระดอนเองตอนนั้นเดินทางมาหาที่บ้านด้วยบอกว่าจะทำยังไงบ้างข่าวถึงจะเบาลง
ซึ่งคุณภัยทูลบอกว่า ตอนนั้นเนี่ย พระกาโตะเนี่ยเขาบอกพระดอนว่าเขาจะให้เงินสามแสนบาทนะ
เพื่อที่จะให้ตองเนี่ยเอาไปรักษาตัวแล้วยุติเรื่องส่วนอีกสามแสนเนี่ยเขาจะขอมาให้สื่อมวลชนในพื้นที่ได้ไหม
จะได้ช่วยปิดข่าวเรื่องนี้หรือทำให้มันเบาลงหน่อย
และที่สำคัญโดยส่วนตัวผมเนี่ยเคลียร์ไม่ได้อย่างแน่นอนจะสามแสนสี่แสนห้าแสนหรือยี่สิบล้านผมพูดอย่างนี้เลยว่าเคลียร์ไม่ได้อาจารย์
แกบอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวรอดูรอดูก่อน
พระดอนหรือท่านดอนนี่เขามีความสำคัญยังไงกับกาโตะคะ เขา
น่าจะเป็นอาจารย์เพราะว่าพระดอนนี่เป็นผู้ที่มีจิตอาสาเรื่องราวของการส่งเสริมศิลปินพื้นบ้าน กาโตะนี่เป็นหนังตะลุง ในหนังตะลุงเพราะฉะนั้นก็จะรู้จักกันในกลุ่ม หนังตะลุงโนราเพลงบอกเนี่ยจะจะถือว่าพระพระดอนนี่เหมือนกับเป็นเป็นเป็นพ่อเลยก็ว่าได้
เราก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับพบว่าหลวงพี่ดอนเนี่ย ชื่อก็คือพระครูวินัย พระครูวินัยทรสุวิจักร ปัญญวโรนะฮะเป็นพระลูกวัดวังตะวันออกในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนี่นะฮะ เป็นนักกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเป็นพระนักกิจกรรม สนับสนุนศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงโนรานะเคยมอบเงินรางวัลจำ
นวนมากแล้วก็โลกเกียรติยศจากผู้ใหญ่ในส่วนกลางให้กับ หนังตะลุงให้กับโนราในพื้นที่ด้วยได้รับความเชื่อถือจากศิลปินพื้นบ้านทุกแขนง รวมถึงญาติโยมในพื้นที่ด้วย ล่าสุดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่าเมื่อมีข่าวแบบนี้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทออืม ง ขอให้ทางจังหวัดเนี่ยไปตรวจสอบพระดอนหน่อย ที่ถูกอ้างว่าเป็นคนกลางไปเคลียร์เนี่ยเคลียร์ทั้งกับสื่อมวล

จ่ายเงินพูดง่ายคือคดีเช็คเด้ง เหรอ
ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชขอศาลแขวงนครศรีธรรมราชออกหมายจับ
สารอนุมัติหมายจับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ลงวันที่เอาไว้สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ
แล้วระบุชื่อหลวงพี่ดอนชัดเจนมากในหมายจับ
ประเด็นคือหมายจับนี้มีอายุความห้าปีนะคะคุณผู้ชม
จะหมดอายุความ สิบห้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้

หมายจับยังมีผลบังคับใช้อยู่ค่ะพี่อุ๋ย

หมายจับยังมีผลบังคับใช้อยู่
ผู้ต้องหาตามไหมจับคนนี้อยู่ในสถานะหลบหนี
มีภาพแนบท้ายหมายจับมันก็ใช่เลย

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนี้ค่ะ
พอเรื่องนี้เปิดเผยออกมาทีมข่าวของเราไปเลย

ครับก็ไม่อยู่วัดอีกแล้วอะค่ะอืมไม่เจอ
เลยไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่กุฏิอะไรก็ไม่อยู่ โทรศัพท์ถามก็ไม่รับ จนถึงตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ไหน หลวงพี่ดอน ครับ เออหลวงพี่ดอนอยู่ไหนเนี่ย ถ้าอยากชี้แจงข้อเท็จจริงความจริงอะไรยังไงก็บอกเรามาได้นะ แล้วถ้าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วยัง
คือถ้าถ้าเอาตามเรื่องของหลักเกณฑ์ในการบวชเนี่ยบวชไม่ได้อยู่แล้วนั่นแหละ
คือหนีคดีความหมายคือ
คือรูปมันใช่ชื่อคือใช่ แต่ถ้าไม่ใช่หลวงพี่ดอนก็ต้องรีบออกมาเลยนะ

ตอนที่เกิดเหตุนี่ตอนปีอะไรนะหกหนึ่งใช่ไหม
ปีหกหนึ่งค่ะหมายจับลงวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ

มีคดีที่เกิดขึ้นตอนที่บวชอยู่
หรือตอนที่ยังไม่ได้บวชมีคดีแล้วถึงมาบวช
แต่ถ้ามีคดีแล้วบวชไปแล้วแล้วมีหมายจับแล้วอะ
ทีเนี้ยอันเนี้ยอัน เนี้ย คือถ้าเจอแล้ว เข้าที่คุมขังเมื่อไหร่นี่ คือยังไงอะ

หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดใช่ไม่ใช่อย่างไร

ใช่พระดอนโอ้โหหลายเรื่องเลยนะที่ต้องรีบออกมาพูดนะคะ
เดี๋ยวมันจะนับกันไม่ถูกแล้วเดี๋ยวมันจะเคลียร์กันไม่หมด
ใช่ไหมจะได้รีบเคลียร์กันไปนะฮะ
ทุกผู้ชมครับทนายเดชากิติวิทยานันต์อ่า
นายแม่นะในคดีคุณแตงโมเราก็เลยขอความคิดเห็น
เกี่ยวกับคดีของทางอดีตพระกาโตะหน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของเงินเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับที่ยืมเงินวัดไปเบิกบัญชี
เบิกเงินวัดออกมาเนี่ยทนายเดชาบอกว่า
ก่อนอื่นต้องไปตรวจสอบก่อนว่าทางกาโตะ
เนี่ย เขาได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมาย
ให้ดูแลบัญชีของวัดเพ็ญญาติหรือไม่
เพราะหากได้รับมอบหมายก็ถือว่า
คุณคือเจ้าพนักงานแล้วอ่าเป็นเจ้าพนักงานแล้วนะ
ซึ่งจะมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
ยักยอกทรัพย์ของวัดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
มีโทษสูงสุดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
แม้จะเอาเงินไปคืนวัด ก็ไม่มีผล
เพราะถือว่าความผิดเนี่ยสำเร็จแล้ว
แล้วเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ด้วย
ส่วนอดีตที่ทางกาโตะเขาอ้างว่า
ไอ้เงินที่เบิกมาจากบัญชีวัดหกแสนเป็นการยืมเนี่ย
ถ้าจะยืมก็ต้องมีสัญญากู้ยืมนะ
ถ้าเกิดคณะกรรมการวัดเขาให้ยืม
คือมันต้องมีสัญญากู้ยืมไง
ต้องมีลายเซ็นต์ให้ชัดเจนว่าเออผู้ให้กู้
คือใครผู้ยืมคือใคร
มีดอกเบี้ยไม่มีดอกเบี้ยแบบไหนอะไรยังไง

คดีนี้เนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือมันถือว่ามันส่งผลกระทบถึงเจ้าคณะทั้งจังหวัดนะฮะ
ถ้าเจ้าคณะสงฆ์ทางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังปกป้องหรือว่าหน่วยงานไหนใครก็ตาม

ก็จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของกฎหมายด้วย
ซึ่งคดีนี้ทนายเดชาบอกว่าดูแล้วเนี่ย
มันบิดพริ้วได้ยากมากนะ

ก็ถ้าเกิดมีเจ้าคณะจังหวัดมารู้เห็นเป็นใจ

เพราะเจ้าวาดเจ้าคณะจังหวัดนี้ถือเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
จำคดีเงินทอนวัดได้ไหม นะ
ที่ติดคุกติดตารางกันเยอะแยะพระเจ้าอะ

อันนี้ก็คือถอนเงินไปใช้ส่วนตัวไปให้ศรีกาส่วนหนึ่ง
อีกอันหนึ่งก็ไปปิดปากนักข่าวอะไรที่เป็นข่าวนะ
ถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงเนี่ยเสี่ยง

ความผิดสำเร็จแล้วยอมความไม่ได้อาญาแผ่นดินโทษถึงจำคุกตลอดชีวิต

ไม่ได้แล้วถ้าใครไปร่วมมือกันบอกเป็นการยืมก็ไม่ได้แล้ว
เพราะไปออกรายการโหนกระแสรายการเต็มไปหมดเลย
ให้สัมภาษณ์สื่อ ครับ การยอมรับว่าเอาเงินวัดมาจริงเท่ากับสารภาพผิด
เท่ากับยอมรับว่าเป็นเจ้าพนักงานยักยอกมีความเสี่ยงนะโอกาสเสี่ยงผมบอกว่าโอกาสเสี่ยง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับคือถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยในแง่ของกฎหมายเนี่ย
ไอ้เงินหกแสนบาทที่ทาง พระกาโตะในตอนนั้นเขาเบิกมาเนี่ยคือจะเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดหรือเปล่า
หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดในลักษณะแบบไหนก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นผู้มีอำนาจ ใช่ค่ะใช่
ผู้มีอำนาจในการดูแลบัญชีของวัดเนี่ยทีนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้มีความผิดแล้วเนี่ยในฐานยักยอกทรัพย์อะไรพวกนี้เนี่ยนะ
นั่นเท่ากับว่าคนที่ได้เงินหกแสนไปเนี่ย เขาจะผิดตามไปด้วยไหม อ่า อืม
อย่างพระที่เป็นคนกลางแล้วรับเงินสามแสนไปบอกเอาจะไปเคลียร์นักข่าวเท่ากับคุณไปรับของโจรหรือเปล่า ใช่ไหม
หรืออย่างอีกสามแสนถ้าเอาไปให้ตอง ตองบอกว่าอันนี้เขาให้โดยเสน่หา อ่าใช่ไหมตองเคยบอกว่าเขาให้โดยเสน่หา ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกาโตะเอามาโดยการยักยอกทรัพย์อะ แล้วตอง มันจะรับของโจรหรือเปล่า ตองก็ต้องเอาเงินมาคืนหรือเปล่าสามแสน อืม รับเงินไป อืมค่ะ
เพราะตองเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำบงทำบุญอะไรของเขาเองถ้าเขาจะทำบุญแต่เขาคงไม่ได้คืนให้กาโตะโดยตรงอะไรอย่างนั้น
บอกว่าใช้ไปแล้วด้วย บางส่วน นี่เห็นไหมนี่มัน
มันจะมีผลอย่างนั้นต่อนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันต้องไปตรวจสอบกันต่อนะครับ
ที่มีความผิดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเท่าที่ตำรวจได้ข้อมูลคือ
เขาอยู่ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาส แล้วเบิกเงินวัดไปหกแสนบาทไปใช้จ่ายจริงเนี่ย
ก็ถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่
ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด
เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต
หรือทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสียซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ตำรวจบอกนะฮะ ค่ะ ทีมข่าวก็เลยคุยกับพี่อุ๊บวิริยะด้วยนะคะ
อุ๊บก็ยอมรับว่าครอบครัวตองโดนกระแสโจมตีหนักมากทุกคนเครียดมาก
ก็กำชับตองว่าห้ามออกสื่อนะปิดช่องทางการติดต่อไปเลย
และเหตุผลที่ตองเปิดหน้าออกรายการนี้ ตองเขาต้องการเองนะ
เขาอยากจะออกมาเปิดหน้าเขาอยากจะออกมาพูดเป็นครั้งสุดท้าย
อยากจะยอมรับผิดอยากจะขอโอกาสด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แม้สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ
โดยเฉพาะเรื่องของการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระ
พี่อุ๊บบอกพี่ไม่ได้เข้าข้างนะ พี่ไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวอะไรด้วยนะ ครับ
ที่ผ่านมาตองไม่เคยมาปรึกษาอะไรเลย
แต่ตองก็ยอมรับว่าเงินที่ได้มาจากอดีตพระกาโตะเป็นเงินที่ได้มาโดยเสน่หา
รวมแล้วประมาณครึ่งล้านค่ะพี่อุ๋ย

ส่วนประเด็นที่ตองอยากเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่า
อุ๊บบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ตองเขาทำพลาดไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเนี่ยนะ

นรกสวรรค์ทุกคนมองออก
มันนะเธอเป็นผู้หญิง เลยเธอเป็นผู้หญิงที่ใช้ไม่ได้บาป กินหัวเธอบาปชั่วช้าสามมแบบทุเรศอุบาทฉันก็พูดตรงๆในตระกูลฉัน ฉันก็ไม่อยากจะคบแบบเธอแต่เราในฐานะที่รู้จักกันมานานเคยดูแลกันแล้วก็ก็ให้คำแนะนำในฐานะผู้ใหญ่เมื่อมันพลาดไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้อะไรมากมันก็ต้องทำวันนี้อนาคตให้ดีที่สุด
เข้าวงการคงคงจะยากนะครับเพราะว่าอย่าง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรงอะนะ

มันก็อาจจะเป็นช่วงแป๊บเดียวเพราะว่าด้วยอายุไขด้วยหลายอย่าง
คนไทยจะค่อนข้างไม่แฮปปี้กับเรื่องนี้
และพูดตรงว่าพี่ก็ไม่สามารถนำเขามาเข้าสู่วงการบันเทิงได้
เขาบอกว่าเราชอบคนที่สูงแล้วก็อายุน้อยหน่อย
ซึ่งถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาเราให้คำปรึกษาได้

ดูเหมือนว่าพี่อุ๊บจะเป็นน้าแล้วมั้งฮะ
ใช่ค่ะบอกว่าเป็นญาติญาติกันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยออกมาช่วยพาไปคุยทางนู้นทางนี้อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ

ก็หลายคนก็บอกว่าโอ้โหมันเหมาะเหรอ
แต่หลายคนก็อาจจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องทั่วไปหรือเปล่านะ
นั่นก็คือเรื่องของทิศกาโตะตอนที่เขาไปปรากฏตัวตามสถานที่ต่าง
กลายเป็นว่ามีเหมือนแฟนคลับมีคนไปขอถ่ายรูปเยอะเลย
ลองดูล่าสุดตรงนี้นะ ค่ะ ไปเจอแล้วฮะแล้วก็ถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก เอาไว้บอกบังเอิญเจอกาโตะธรรมดาไม่ใส่ไข่ดาราภาคใต้

หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้อะไรยังไงนะ

แต่หลายคนก็บอกว่าเอาล่ะเจอก็เจอ

สิ่งที่เขาทำมาตอนที่เขาบวชอยู่

ค่ะ เราไปตามกันต่อกันแล้วกันนะครับ